เมื่อวานี้จากกรณีที่ชายชาวเกาหลีนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนดาดฟ้าของอาคารแห่งหนึ่งแถวรามคำแหงสองนะคะ
จากการที่เข้าไปทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในสังคมออนไลน์นะคะ
เพราะจากการเผยแพร่ภาพออกมาทำให้เห็นว่า
การทำงานของกู้ภัยเสี่ยงภัยไปหรือเปล่า
ปกติแล้วการนำศพจากชั้นบนสุดก็จะมีการเอาเข้าลิฟต์บ้าง
แล้วก็เพื่อที่จะให้ลงสู่ด้านล่างนะคะ
ถ้าไม่มีลิฟต์ก็ผ่านบันไดหนีไฟอะไรต่างนะ
แต่นี่คือต้องใช้วิธีการโรยตัว
โรยศพแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องโรยตัวตามศพลงมาด้วย

คุณเป็นเจ้าของอาคารคุณใจร้ายไปหรือเปล่า

การถ่ายของ กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
นำศพชายชาวเกาหลีที่เสียชีวิตบนดาดฟ้าของอาคาร

เพราะคอนโดมิเนียมห้ามนำศพเข้าไปในตัวอาคาร

เพราะกลัวจะไปกระทบต่อจิตใจของผู้พักอาศัย

พบว่าอาคารนี้

แต่เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นและมีหกคูหาติดกัน
ชายชาวเกาหลีที่เสียชีวิตเป็นครูสอนสัตว์ศาสนา
มาเช่าอยู่ที่คูหาที่สอง
คุณขวัญระดาจิกหารเป็นเพื่อนบ้านนะคะอยู่คูหาติดกัน
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีน้ำรั่วซึมจากดาดฟ้า

แล้วก็แจ้งให้ผู้เสียชีวิตได้รับทราบ
จากนั้นช่วงเที่ยงผู้เสียชีวิต
ปีนบันไดหนีไฟซึ่งเป็นบันไดลิงด้านหลังอาคาร

น้ำมันรั่วนะข้างบนนะบ้านคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ชายชาวเกาหลีคนนี้ก็เลยขึ้นไปดู

บันไดลิงขึ้นไปเพราะอาคารนี้ไม่มีบันไดปกติ

ไดลิงมันอยู่ไหนก็คือจะต้องปีนออกจากหน้าต่าง

ช่วงบ่ายเธอบอกว่าเอ๊ะหายไปนานนะ

พบว่าชายชาวเกาหลีคนนี้นอนเสียชีวิตคว่ำหน้า
บนดาดฟ้าใกล้กับถังเก็บน้ำนั่นแหละ

บอกว่าอาคารนี้มีบันไดปกติที่เดินขึ้นดาดฟ้าได้เพียง
จุดที่เป็นคูหาที่หกเท่านั้นก็คือริมสุด
เพราะเจ้าของต่อเติมทำขึ้นเอง

คนที่เป็นเจ้าของคูหาที่หกสุดท้าย
เขาก็เลยอนุญาตให้ขึ้นบันไดจากคูหาของเขาเนี่ย
ไปบนดาดฟ้าได้เพื่อไปตรวจสอบสภาพศพ
เจ้าของอนุญาตแล้วแต่ขอว่า
ไม่อยากให้เอาศพผ่านเข้าไปในบ้านนะครับ
คือขึ้นไปตรวจสอบคือมันมีขั้นตอนของการ
การที่ตรวจสอบสภาพศพคือบันไดมันอยู่ที่ตรงบ้านผมแหละ

แต่ตอนเอาศพลงไม่อยากให้เอาลงไปทางบ้านผมนะ

ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงก็เลยต้องใช้วิธี
โรยตัวตามศพลงมาด้านข้างของอาคาร

แต่วิธีการทั้งหมดเลยเนี่ย

โอ้โห เสร็จเที่ยงคืนอะ
ครับ อะฟังเสียงหน่อยค่ะ
เขาก็ขออย่างเดียวว่าตำรวจอะไรขึ้นไปได้แต่เวลาเอาศพลงเขาขออย่างเดียวว่าอย่าเอาลงทางบ้านเขาได้
ไหมอืมเพราะว่าเป็นบ้านเขาแล้วก็มีคนอยู่ ใช่ตอนนี้ก็
เข้าใจผิดไปแล้วว่าบ้านเขามีคนตายอ่า
พอเขาจะปล่อยเช่าหรือว่าขายอย่างนี้มันก็ไม่มีคนอยากได้ไง
สมมุติว่าบ้านข้างเสียชีวิตเสียชีวิตแล้วจะขอลงทางบ้านผมอย่างนี้
ถ้าคนไม่กลัวมันก็ถ้าคนไม่กลัวไม่คิด
แต่เรามันก็คนพุทธมันก็คิดอยู่เนอะเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างนี้
เรื่องความไม่เป็นสิริมงคลอะไรแบบนี้มันก็จะมีคิดบ้าง
ต้องเห็นใจเขานะก็ในบ้านเขาไม่ได้มีคนตาย
แต่ถ้าเกิดเอาศพผ่านมาได้บ้านเข้าไปชั้นสี่ สาม สอง หนึ่งมันมันก็ไม่ควรหรือเปล่า
ใจเจ้าของบ้านด้วยแล้วถ้าเขาขายบ้านล่ะจะขายบ้านได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องเห็นใจทั้งกู้ภัยเองที่เมื่อวานนี้ทำงานยากลำบากมากเจ็ดชั่วโมงเนี่ยนะคะ
อกจากนี้เห็นใจเจ้าของอาคารซึ่งโดยเฉพาะเจ้าของอาคารซึ่งเป็นครูหาที่หกด้วย
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ยินดีให้เจ้าหน้าที่ใช้บันไดเพื่อขึ้นไปถึงดาดฟ้า
จนตอนนี้เองคนข้างบ้านมาถามเยอะเลยบอกพี่บ้านพี่มีคนตายเหรอ
มีคนมาถามเขาแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะ
ส่วนชายชาวเกาหลีที่เสียชีวิตนะคะตำรวจสน.อุดมสุขคาดว่าน่าจะถูกไฟฟ้าดูด
ขณะที่ขึ้นไปดูถังน้ำและปั๊มน้ำซึ่งอยู่ด้านบนเพราะว่ามีเพื่อนบ้านมาแจ้งว่าน้ำมันรั่วซึมคุณขึ้นคุณขึ้นไปดูหน่อย
แล้วพอเขาขึ้นไปไปถูกไฟฟ้าดูดตายนี่แหละนะคะซึ่งบริเวณดาดฟ้านอกจากนี้นะมันมีน้ำขังด้วยและคาดว่าน้ำมันจะรั่ว
ขออภัยค่ะไฟฟ้ามันจะรั่วมากับน้ำที่มันขังนี่แหละ นี่ไงเห็นไหมน้ำมันขังเต็มเลย